ครอบครัวเองก็ต้องการร้องขอความเป็นธรรม

มารู้สึกมีอาการตอนประมาณตีสอง
แล้วทีนี้ก็รีบเอาตัวไปส่งที่โรงพยาบาล

ผู้หญิงคนที่ปวดท้องนี้ตายค่ะ
ตัวอยู่ ตัวด้วย ไม่กล้า

คุณผู้ชมไม่คิดหรอกว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของน้องสาว

ปวดอย่างนี้นะ ปวดแบบนี้ร้องลั่นเลยค่ะ

คุณปามสุภาวดีอายุสามสิบเอ็ดปีถ่ายเอาไว้

ทรมานนี่เป็นโรงพยาบาลอยู่ที่ระนองนะคะ

คิดดูสิคือมีอาการนะนะ
ตอนแรกน้องปวดท้องมากนะ
ตั้งแต่ตีสองแล้วตอนแรกจะไม่ไปหาหมอด้วย
สุดท้ายไปโรงพยาบาลก็ไปถึงโรงพยาบาลสักประมาณตีสามค่ะ
เป็นโรงพยาบาลที่ระนองนี่แหละ
แต่เอ๊ะหมอพยาบาลไปไหนไม่มีใครมาดูอาการของน้องป๊อปเลย
น้องเนี่ยมีโรคประจำตัวนะ
ลงไตแล้วก็กล้ามเนื้อขาอ่อนแรงด้วย
ทีนี้ตอนที่ไปถึงโรงพยาบาลปั๊บ

แล้วน้องป๊อปอาเจียนอาเจียนออกมาก็ไปล้างตัว
กลายเป็นว่าพอหลังจากที่อยู่ฉุกเฉินใช่ไหม
ส่งน้องไปที่ห้องคนไข้รวมให้นอนดูอาการ
ทีนี้ระหว่างนั้นน้องมีอาการหนักขึ้น
พี่สาวก็บอกอ้าวทำไมแบบชั้นอื่นแบบมีหมอล่ะ

พูดกับพยาบาลพยาบาลก็เหมือนไม่สนใจแล้วก็พูดจาไม่ดีใส่
คิดดูสิตีสามที่โรงพยาบาลร้องโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยปวดอยู่น่ะ
คือพอมีการฉีดยาไปแล้วเหมือนกับน้องก็ขอยาอีก

เป็นว่ารอหมอมาจนแปดโมงเช้าคุณผู้ชมตั้งแต่ตีสาม
แล้วท้ายที่สุดน้องป๊อปเสียชีวิต
คือเขาบอกว่าตอนเช้าเจอหมอแล้วบอกว่าขอย้ายตัวจากโรงพยาบาลที่ระนอง
รักษาต่อที่โรงพยาบาลในจังหวัดสุราชได้ไหม
ที่แรกหมอบอกว่าคนไข้ได้รับยาทุกตัวไปแล้วนะ

แต่ถ้าเกิดว่าคนไข้อยากไปเร็วจะต้องเดินทางไปเอง
แต่ถ้าเกิดจะให้โรงพยาบาลส่งตัวมันจะมีขั้นตอนอยู่ว่า
จะต้องเอ็กซาเรย์ก่อนจะต้องมีคิว
ซึ่งมันทำทันทีไม่ได้อันนี้คือที่หมอชี้แจง
ทีนี้ตัวพี่สาวเลยตัดสินใจพ่อไปงั้นเอาน้องไปเองละกัน
ระหว่างนั้นแหละที่น้องป๊อปช็อกเสียชีวิตคารถเข็น
ระหว่างที่รอพ่อกำลังขับรถมามาจอดรับที่หน้าห้องฉุกเฉินนี่แหละค่ะ
พี่สาวก็เลยเอาคลิปนี้มาร้องขอความเป็นธรรม
เพราะว่าตอนแรกทางโรงพยาบาลให้ลบคลิปด้วยนะ

ไม่ได้โพสต์ที่ไหนซะหน่อยยืนยันว่าไม่ลบคลิป
ทีนี้ก็มีคำถามมากมายที่อยากจะถามโรงพยาบาล

พยาบาลก็พูดไม่ดีพูดไม่ดีเลย
ตั้งแต่แรกก่อนที่หนูจะอัดคลิปแล้วเขาแบบพูดไม่ดีกับคนไข้เลยค่ะ
แล้วพอมานั้นเขาก็ให้การว่าหมอไม่อยู่
ไม่ใช่หมอไม่อยู่หมอไปรักษาคนไข้คนอื่นอยู่

เคสที่สำคัญหนูก็เลยว่าเคสของหนูไม่สำคัญเหรอคะ
น้องเจ็บจะตายอยู่แล้วไม่สำคัญเหรอคะ
ก็มีการถกเถียงกับพยาบาลด้วยค่ะ
ตอนนั้นคือเขาสั่งให้หนูลบคลิป
เขาบอกเขาพูดดีแต่หนูมีความรู้สึกเขาไม่ได้พูดดีค่ะ

อันนี้หนูอยากจะให้พยาบาลคนนี้มาขอขมาน้อง

หนึ่งในเรื่องที่พี่สาวพูดเนี่ยก็คือเรื่องของการสื่อสาร
ไม่ว่าจะเป็นคนป่วยเองหรือว่าญาติคนป่วยเอง
ทรมานใจกับอาการเจ็บป่วยทางร่างกายอยู่แล้ว

อยากให้สื่อสารด้วยความเข้าใจด้วย
เพราะว่าเราก็ไม่อยากมาทุกข์ใจกับคำพูดอีก
อันนี้ในมุมของญาติคนไข้นะคะ
แล้วที่ครอบครัวน้องต้องการคำตอบเนี่ยทำไมอะเจ้าหน้าที่หน้าห้องฉุกเฉินอะ
จากตอนแรกน้องอยู่ห้องฉุกเฉินถึงส่งไปที่ห้องคนไข้รวม
ทั้งที่อาการก็ยังหนักอยู่แบบนี้
แล้วทำไมต้องรอตั้งแต่ตีสามจนถึงแปดโมงเช้า
ไม่มีหมอที่เป็นแบบหมอฉุกเฉินมาคอยดูแลเหรอ
สุดท้ายแบบเรื่องนี้รอนะรอให้โรงพยาบาลออกมาชี้แจง
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเดี๋ยวรอความคืบหน้าค่ะ
วันนี้ว่าทางโรงพยาบาลจะมีความเคลื่อนไหวยังไงบ้างนะคะ ครับ